ส่องสัตว์น่ะไม่ต้องไปไกลถึงแอฟริกาใต้หรอกนี่ที่ประเทศไทยก็มีค่ะ
อุทยานแห่งชาติกุยบุรีมาสิเจอช้าง สวัสดีค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะวันนี้อากาศดีอยากเข้าป่า
เอ้ยไม่เจอนกค่ะวันนี้อยากจะมาเจอช้างกับเจอพี่กระทิงนะคะ
ที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขัน
สภาพอากาศช่วงนี้นะทางตอนบนของประเทศถือว่าเหมาะแก่การท่องเที่ยวมากๆเลย
โดยเฉพาะป่าเขาลำเนาไพรไกลสังคมต่างนะคะ
เออนี่ดูสิมีความเป็นสีเขียวเล็กน้อยนะคะ
หลายคนแบบตื่นตกใจ มีการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
ความหนาวจะหายไปแล้ว เอาแค่อุณหภูมิบวกขึ้นเล็กน้อย
สองถึงสี่ องศาเซลเซียสแต่ว่ายังอยู่ในเกณฑ์เย็น
ยังไปท่องเที่ยวได้นะคะเขายังไม่ไปไหนความหนาวเย็นนะคะ
แต่ว่าพื้นที่ภาคใต้หลังจากนี้ไปนะคะ
ฝนฮึมรับเต็มก็ต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนด้วย
โดยเฉพาะช่วงสุดสัปดาห์หลังจากนี้ไปนะคะ
อาจจะมีฝนกลุ่มใหญ่เข้ามาเพราะว่านี่ค่ะภาพถ่ายจากวินดี้เนี่ย
เจอกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ตรงนี้นะคะแถวทะเลจีนใต้
อาจจะยกพลขึ้นบกทำให้บางพื้นที่ทางตอนบนของประเทศเกิดฝนได้
ฝนพอรำคาญฝนพอรบกวนแต่ว่าจะบอกเลยนะ
ถ้าฝนนี้ผ่านไปแล้วอากาศจะกลับมาหนาวเย็นเต็มค่ะ